จากเรื่องนี้เนี่ยนะคะมีอีกหนึ่งมุมเล็กนะคะ
เอาย้ำชื่อผู้ต้องหานะคะชื่อว่านายไตเติล
ชื่อจริงชื่อว่านายสุภกฤษสุจาศรี
แต่มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะชื่อว่าคุณสอง
คุณสองนี่ชื่อจริงชื่อว่าคุณจิราวัตร
บังเอิญจริงนะคะคุณสองไปหน้าเหมือนผู้ต้องหาก็คือคุณไตเติลค่ะ
โดยเอารูปของตัวเองมาลงแบบนี้ด้วยนะคะ

เหมือนเลยอะนะ คนขวาจิรวัตรเนี่ยคือคนสอง
ใช่ใช่คุณ ไม่ใช่ผู้ต้อง สุภกฤษเนี่ย ผู้ต้องหา อ่า ไม่ใช่ผู้ต้องหานะ แต่ซ้ายเนี่ย เออไตเติ้ล ผู้ต้องหา
เขามีแคปชั่นแบบนี้ผมยังสบายดีครับยังไม่เกม
คนแค่คนหน้าเหมือนเฉย
คนร้ายตัวจริงโดนจับเรียบร้อยแล้วนะครับ

เป็นการยืนยันว่าผมเนี่ยไม่ใช่ผู้ต้องหาแน่นอนเอาดูคลิปเขาหน่อย

เมื่อวานก็มีทักมาถามว่าเฮ้ย
พี่โดนจับหรือเปล่าพี่โดนจับหรือยัง
พี่ชายคนร้ายหรือเปล่าหน้าตาเหมือนพี่เลยนะครับ
ที่ทางตำรวจเขาออกหมายจับมาก็บอกว่าไม่ใช่ผมนะครับ

แล้วก็ล่าสุดคนร้ายโดนจับเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วขอบทุกคุณทุกคนนะครับที่แบบเป็นห่วงนะครับ
ผมแบบจะบอกเลยว่าระดับผมคือแค่จับมีดยังกลัวมีดบาดเลยครับผม
มีดบาดยังกรี๊ดอย่างกับตุ๊ดเลยครับผม
ก็บอกเลยว่าคงไม่ฆ่าใครหรอกครับ
แล้วก็ถึงแม้แบบมันน่าจะเหมือนผมก็จริง
แต่ผมคงไม่โหดเหี้ยมขนาดนั้นหรอกครับผม
ถึงแม้หน้าผมจะโหดแต่ผมก็อยู่ในโหมดคิตตี้นะครับผม

ถึงแม้ว่าผมจะหน้าโหด แต่ผมอยู่ในโหมดคิตตี้
เขาบอกว่ามีดจะบาดเขาเห็นเลือดเขายังกลัวเลย
ไปฆ่าคนเนี่ยไม่แน่นอนนะคะ
มีคนเห็นคลิปนี้เข้ามาคอมเมนต์นะคะ
ลักษณะบอกว่าโหถ้าผมเจอพี่อยู่เดินตามห้าง
หนึ่งเก้าหนึ่งเลยครับ ผมรีบโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลยนะ ผมสอยแล้ว
ย้ำว่านี่คือคุณสองชื่อจริงคือคุณจิรวัตรค่ะ